คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เชอรี่จัวหัวไปนะคะ
ที่บอกว่าน้องมนศิษย์พี่มนต์สิทธิ์ของเรา

คืออย่างนี้คุณผู้ชมดิฉันไปคุยกับพี่มนต์สิทธิ์มา
แล้วก็เมาส์มอยกันหลายเรื่องหลายอย่างนะคะ

เรียกนางนี่คือเป็นสรรพนามเรียกทั่วไปนะคะ อย่าตกใจ คือนางก็บอกว่าน้องมนต์สิทธิ์ตอนนี้มีละครแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่าซ่อนกลิ่น ทางวิกน้อยสีนะคะ รับบทเด่นประกบโกติจตุ

ดิฉันก็แบบอ้าวพี่พศอานนท์
จับไปเล่นหอแต๋วแตกนี่
เห็นพี่พศเปลยว่าพี่มนต์สิทธิ์มาเล่นบ้างไหม
เป็นแบบหอแต๋วแตกที่แบบว่าบ้านลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้
หอแต๋วแตกก็ต้องแต่งหญิงละมั้ง

นต์สิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ดิฉันทำงานมายังไม่เคยเห็นแต่งหญิงจริงจังเลย

มนศิษย์บอกว่าถ้ากล้าจ้างยี่สิบล้าน

เริ่มถ่ายทำแล้วละครนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับ

ก็ส่วนมากจะเป็น ล่าสุดไปรับเชิญ
ลูกค้าเทวดามีอาจตรงค์มีโกติและมีมนต์สิทธิ์แล้วก็

ถามถ้าสมมุติเขาติดต่อมาแบบว่ามนต์สิทธิ์แต่งหญิงหน่อยเหมือนพี่โกติเหมือนพี่ลงเนี่ย แต่งได้แต่ต้องมี ค่าตัวอาจจะสูงนะอาจจะเป็น อาจจะเป็นยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ย

เออได้อยู่ เธอตอบไม่เต็มปากเต็มคำว่าสวยใช่ไหม หวาน หวาน

เห็นไหมแถมท้ายนางโชว์นะ ขอดูหน่อย
ติดตามกับบันเทิงไทยรัฐวันที่สิบหกจัวหัวไว้ตั้งแต่วันนี้เลย
ปังไม่ไหวในการอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม
พี่มนต์สิทธิ์ก็ดูอยู่เชื่อว่าวันนี้เพราะว่าพี่มนต์สิทธิ์เป็นแฟนรายการบันเทิงไทยรัฐ
ไม่ได้ดูเฉพาะวันที่ลอตเตอรี่ออกนะ
ฝากสวัสดีด้วยนะคะคุณพี่ เออนะคะ